สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันมะรืนนี้แล้วครับ เลือกตั้ง
แล้วเย็นวันนี้จะมีการปราศัยใหญ่ ของพรรคการเมืองต่าง
อย่างน้อยก็เก้าพัก ที่มีรายละเอียดอยู่
ฉะนั้นขาประจำแฟนคลับของแต่ละพรรคเนี่ย เขาคงรู้แล้วล่ะ ว่าจะไปที่ไหน
แต่สำหรับขาจร ขอบอกให้อีกทีนึงว่าเก้าพรรคนี่ที่ไหนบ้าง
พรรคก้าวไกลสนามกีฬาญี่ปุ่นดินแดง ก็หกโมงเย็น
พรรคพลังประชารัฐ อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
พรรครวมไทยสร้างชาติ
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อันนี้ตอนสี่โมงนะครับ
ประชาธิปัตย์ ลานคนเมือง ห้าโมงเย็น
ภูมิใจไทย เปิดเวทีที่โชว์ดีซีพระรามเก้า ห้าโมงเย็น
พรรคชาติไทยพัฒนาเฝ้าถ้ำอยู่ที่หอคอยบรรหารแจ่มใสสุพรรณห้าโมงเย็น
พรรคชาติพัฒนากล้าเปิดเวทีที่โรงแรมรามากาเดนส์ หกโมงเย็น
แล้วก็พรรคไทยสร้างไทย ที่ลานพาร์คพารากอน เวลาหกโมงเย็น
นี่คือ ตารางการปราศัยของวันนี้
การปราศัยปิดท้ายการหาเสียง อดีตกับปัจจุบันเนี่ย เปลี่ยนไปครับอย่างที่บอก
อดีตเนี่ยการปราศัยปิดท้ายการหาเสียง จะต้องปราศัยวัน วันก่อนวันหาเสียงหนึ่งวัน
เช่นถ้า หาเสียงถ้าเลือกตั้งวันอาทิตย์ ปราศัยครั้งสุดท้ายปิดท้ายต้องวันเสาร์
แล้วพอหกโมงเย็นก็ยืนเคารพธงชาติแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยปลาสายใหญ่เขาบอกถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันหมิ่นเม
เดี๋ยวเลยหกโมงเย็นขึ้นมาคนยังกลับไม่หมด แล้วก็เที่ยวเดินชูป้ายที่โน่นที่นี่เดี๋ยวจะผิดกฎหมายกกต.
ฉะนั้นเอาชัวร์ดีกว่า ก่อนเลือกตั้งสองวัน ปิดดึกหน่อยได้ไม่เป็นไรเพราะกฎหมายเลือกตั้งเขาห้ามหาเสียงหลังจากหกโมงเย็นของวันเสาร์ก่อนเลือกตั้งหนึ่งวัน
อีกอย่างหนึ่ง ถ้าไปปราศัยก่อนเลือกตั้งหนึ่งวันปิดท้ายรายการเนี่ย สื่อก็เอามาลงไม่ได้ เพราะเท่ากับเป็นการให้คุณให้โทษพรรคการเมือง
ปราศัยกันใหญ่โตไม่เป็นข่าวแต่ว่าถ้าปราศัย ก่อนวันเลือกตั้งสองวัน อ้าวรุ่งเช้าขึ้นมาก็เป็นข่าวสร้างกระแสได้
มีคำถามเชิงวิเคราะห์อย่างที่คุณน้ำแข็งตั้งข้อสังเกตเมื่อกี้ว่าการปราศัยครั้งสุดท้ายเนี่ย
มันจะมีผล ต่อการลงคะแนนไหม จะมีผลต่อการตัดสินใจ ของประชาชนไหม
คำตอบเชิงวิเคราะห์ก็คือว่า คงจะมีผลไม่มากละ
เพราะว่าคนที่ตัดสินใจจะเลือกพักใดพักหนึ่ง
ต่อให้เวทีการปราศัยหาเสียงวันนี้ พรรคคู่แข่งไปขุดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้
โจมตี คนก็ไม่เปลี่ยนใจก็เขาจะเลือกเขาตัดสินใจจะเลือก
ยังไงเขาก็เลือกจะไปขุดคุย อะไรมายังไงเนี่ย
ผมว่าเปลี่ยนใจเขาไม่ได้นิ่งแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
หรือคนที่จะไม่เลือกพักนั้นพักนี้
แล้ววันนี้ปรากฏว่าโอ้โหมีนโยบายเด็ด มาเปิดเอาวันสุดท้าย
ให้คนตะลึงว่าจะทำโน่นทำนี่ ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนใจคนที่เขาจะไม่เลือก
ยังไงเขาก็ไม่เลือก เอาเป็นว่าการปราศัย ปิดท้ายเนี่ย
ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ แล้วยิ่งจะบอกว่า
ถ้ารอฟังนโยบายตัดสินด้วยนโยบายอันนี้ก็ไปกันใหญ่
เพราะว่านโยบายของแต่ละพรรคเนี่ย ก่อนหน้านี้เปิดขึ้นมาช้ำไปหมดแล้ว
ใครจะทำอะไรใครจะแจกจ่ายอะไรใครจะมีนโยบายยังไงช้ำละ
ฟังกันมาจนช้ำแล้วเขาจะตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือก
ขึ้นอยู่กับความเชื่อว่าทำได้หรือทำไม่ได้ ทำจริงหรือทำไม่จริง
ฉะนั้นวันนี้ถ้าจะปราศัยเอานโยบายเด็ดๆมา หลอกล่อประชาชนเนี่ยผมว่าไม่ได้ผล
แต่ว่าการปลาใสปิดท้ายเนี่ย มันจะเป็นการสร้างกระแสครับ
สร้างกระแสตอกย้ำให้แฟนคลับของแต่ละพัก
สร้างกระแสตอกย้ำ ให้คนที่นิยมชมชอบแต่ละพรรคแห่กันไป
แล้วก็สร้างกระแสให้คนเห็นว่าพรรคนั้นพรรคนี้มีคนให้ความสำคัญล้นหลาม
มีคนไปฟังกันแน่น อ่ามันก็สร้างกระแสได้
ฉะนั้น แฟนคลับไหนนิยมพรรคไหนก็ไปกันวันนี้
แต่อยากจะบอกนะครับว่าวันนี้เย็นวันศุกร์ ปกติก็หนักอยู่แล้วเรื่องการจราจร
แล้วมาเจอนี่เก้าเวทีแต่ละเวทีขึ้นมาก็คงมีคนไปล้นหลาม
การเดินทงเดินทางต่างๆฉะนั้นพวกที่ไม่ไปไม่เกี่ยวเนี่ยกลับบ้านดีกว่า
ไม่งั้นจะเพิ่มรถบนท้องถนนมากขึ้น ยิ่งเดือดร้อนกันไปใหญ่
อีกประเด็นที่จะนำมาขีดเส้นใต้ มีคนเป็นห่วงสถานการณ์เรื่องการเมือง
หลังการเลือกตั้ง ว่าสถานการณ์มันจะเรียบร้อยไหม
การแย่งชิงอำนาจการชิงกันจัดตั้งรัฐบาลมันจะเกิดหลุมดำไหม
แล้วถ้าเกิดหลุมดำมันจะนำไปสู่ความวุ่นวายทางการเมืองไหม
แล้วถ้าเกิดความวุ่นวายทางการเมืองมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงไหม
แล้วถ้าขัดแย้งรุนแรงจะนำให้คนออกไป บนท้องถนนไหม
ถ้ามันเกิดความขัดแย้ง หลังจากการเลือกตั้งอยู่ในช่วงการจัดตั้งรัฐบาล
หรืออยู่ในช่วงเลือกนายกรัฐมนตรี
ฉะนั้นประเด็นเรื่องความกังวลความห่วงใยต่อสถานการณ์การเมือง
ว่าจะนำไปสู่จุดนั้นหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นเรื่องสำคัญและน่ากังวล
แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมเอาข่าวนี้มาขีดเส้นใต้
ท่านเห็นหัวข่าวแล้วน่าจะสบายใจขึ้น
ไม่ให้ลบคำว่าปฏิวัติออกจากพจนานุกรมเสียเลย
ไม่หวั่นแม้ก้าวไกลจะเป็นรัฐบาล
ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก ท่านบอกว่า ท่านไม่ห่วงสถานการณ์หลังเลือกตั้งหรอกว่ามันจะเกิดความวุ่นวาย
เพราะเชื่อว่ามีบทเรียนมามากแล้วในอดีต ทุกคนต้องมีสติว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
นักข่าวถามย้ำว่าจะไม่มีการปฏิวัติการหลังการเลือกตั้งใช่ไหม
พลเอกณรงค์พันธ์บอกว่า คำพวกนี้ เคยบอกนักข่าวไปหลายครั้งแล้วว่าไม่ควรพูดไม่ควรเอามาถามไม่ควรเอามาเขียน
เพราะจะเป็นการปลุกความคิดที่ขัดแย้งต่อเนื่อง
คำพวกนี้ควรไม่มีแล้ว คำพวกนี้ไม่ดีไม่เหมาะสมกับประเทศ
ฉะนั้นจึงขอร้อง ขอร้องผู้สื่อข่าว
ควรลบคำนี้ออกไปจากพจนานุ

นี่ นักข่าวก็ถามว่า มันไม่ควรมี แต่ใช่ว่าจะไม่มีใช่หรือเปล่า
พลเอกณรงค์พันธ์ก็บอกว่านี่ บอกอย่างนี้แล้วยังจะถามอยู่อีก
ก็คือสิ่งที่เราสื่อสารกันผมก็เข้าใจว่านักข่าว
ผมเข้าใจนักข่าว ที่ต้องถามเรื่องพวกนี้
ผมจึงบอกว่าให้เห็นแก่ชาติบ้านเมือง
ไม่ควรมีคำนี้ไม่ควรถามประโยคนี้
อ้าวทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่า
ถ้าพรรคก้าวไกล ได้เป็นรัฐบาล ทางกองทัพจะว่ายังไง
นี่ถามประโยคนี้ พลเอกณรงค์พันธ์บอกว่า
เป็นเรื่องของสถานการณ์ในอนาคตไม่มีใครตอบได้
จนกว่าจะถึงวันที่สิบสี่พฤษภาหรืออะไรก็ว่ากันไป
ก็เป็นเรื่องของนักการเมืองที่จะไปจับคั่วกันเอง
ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลอย่างไร
ทหารเป็นเพียงข้าราชการประจำ ไม่ใช่ข้าราชการการเมือง
นี่ผบทบผมเคยแสดงความชื่นชมกับผบทบท่านนี้มาครั้งหนึ่ง
หลายเดือนก่อนปีกลาย ตั้งตอนรับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยสองปีที่แล้ว
ถูกนักข่าวถามเรื่องทหารกับการปฏิวัติ คำตอบของท่านก็มาแนวแนวเดียว
คือไม่ควรจะมีปฏิวัติแล้ว ทหารเป็นทหารอาชีพ
วันนี้ท่านออกมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่า คำตอบของท่าน
ทำให้วงการธุรกิจสบายใจขึ้น คนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์คนเล่นหุ้นก็สบายใจขึ้น
เพราะสิ่งที่เขากังวลเนี่ย ไม่ใช่กังวลเกินเหตุ
แต่กังวลในสิ่งที่มีสิทธิ์จะเป็นไปได้
ฟังจากพบทบแล้วอุ่นใจครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ